ช่วงนี้ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกับผมทัศนัยและทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกที่มีการเพิ่มจำนวนสลากของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านฉบับหรือว่า หกสิบ ล้านเล่มคู่
ยังคงมีความสนใจจากผู้ค้าสลากรายย่อยจำนวนมากครับ
จองมาเปิดขายมาเพียง สามสิบ นาที หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านฉบับหมดเกลี้ยงไม่มีขายแล้วนะครับ
ล่วงหน้าวันนี้นะครับมีผู้ค้ารายย่อยนั้นสามารถที่จะเข้าถึง
การซื้อและจองสลากเพิ่มขึ้นกว่า สองหมื่น รายครับ
การเปิดซื้อจองสลากล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์
สลากซื้อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบ เล่ม มีประชาชนซื้อได้ สองหมื่นสองพันหกร้อยสิบ ราย ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาที
ส่วนสลากจองงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองแสน เล่มมีประชาชนซื้อได้ สี่หมื่น ราย ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีครับ
รวมประชาชนที่เข้าถึงสลาก หกหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่ ราย คิดเป็นร้อยละหกสิบสอง เพิ่มขึ้นจากงวดที่ผ่านมาประมาณ สองหมื่น ราย
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยครับว่าภาพรวมการซื้อจองสลากล่วงหน้าครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ตามรายการนะครับผมจำไม่ได้ว่านาทีที่เท่าไหร่ สาขาธนาคารกรุงไทยสาขาวิสุทธิกษัตริย์นะครับก็แจ้งเข้ามาว่า คิวของเขาเนี่ยหมดแล้วผู้ที่จะมาซื้อจอง ก็บอกหมดแล้วนะโอ้เราแฮปปี้มากเลย
คือจำได้ไหมว่าเราบอกว่าเราอยากเห็นท้ายแถวอะ ครั้งนี้เราได้เห็นแล้วถึงบอกว่าครั้งนี้สัญญาณดีมากนะฮะสัญญาณดีมาก
หรือ หนึ่งร้อย ล้านฉบับ แบ่งเป็นสลากในระบบโควต้าที่กระจายไปให้มูลนิธิ ยี่สิบห้า ล้านฉบับคู่
และระบบซื้อจอง สามสิบห้า ล้านฉบับคู่
ในจำนวนนี้เป็นระบบซื้อ สิบสาม ล้านฉบับคู่
และระบบจอง ยี่สิบสอง ล้านฉบับคู่ครับ
เนื่องจากผู้ค้ารายย่อยมีจำนวนเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ราย
แต่ขณะนี้ได้ยุติการเปิดรับลงทะเบียนสำหรับรายย่อยเรียบร้อยแล้วครับ
รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยเปิดเผยนะครับ
ว่าประชาชนมีการใช้เน็ตแบงค์เพิ่มมากขึ้น

แนวโน้มการซื้อจองสลากล่วงหน้า
จะมีการทำธุรกรรมผ่านเน็ตแบงค์มากขึ้นอีกครับ
ผมคิดว่าถ้าเผื่อเราไม่ต้องไปรอคิว
แล้วก็มีความสะดวกในเรื่องของการเข้าใช้บริการ
เน็ตแบงค์เองจากยอดครั้งนี้เนี่ย
ครั้งที่แล้วอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครั้งนี้เห็นตัวเลขประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เศษแล้วเนี่ย

ครั้งหน้าอาจจะเห็นตัวเลขที่สูงกว่านี้ได้
แล้วก็ตัวทรัพยากรของตัวเน็ตแบงค์เอง
ตัวใหม่นี้เองเนี่ยก็สามารถรองรับจำนวนได้มากขึ้น
สำหรับสลากตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมีนาคม
ที่จะเปิดระบบซื้อในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
จะมีการปรับโยกสลากจองจำนวนสองล้านฉบับคู่

รวม สิบเอ็ด งวดก็จะเป็นการเปิดระบบซื้อทั้งหมดครับ
สลากที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบ ล้านฉบับนั้นจะเพียงพอกับความต้องการหรือไม่
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
ยังต้องดูการขายสลากในงวดนี้ก่อนถึงจะประเมินทิศทางได้ครับ ครับ

รายงานสดจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ขอบคุณคุณขวัญโมชาการเพิ่มโคต้าแบบนี้เพิ่มจำนวนแบบนี้
ทำให้ผู้ค้าก็สามารถจองแล้วก็นำไปขายได้เพิ่มมากขึ้นประมาณกว่า สองหมื่น รายนะครับ